ผู้หญิงคนนี้อายุเบนเจอร์เพศพอดี ยี่สิบห้า ปีครับ

แล้วไป หลับหลับไปนานสองนานอ้าว

ต้องเดินเท้ากลับบ้านด้วยตัวเอง

รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่อยู่ด้วย เดินเท้าสี่กิโลอะ คุณ

จะออกมาก็ออกมายากเหลือเกิน

เป็นเพราะเธอพกเหรียญห้าบาท

สุดท้ายมอเตอร์ไซค์จะเจอไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง โอเค

เป็นชาวบ้านตะบนกุฎป่องอำเภอเมืองเลยครับ
บอกว่าทำงานที่ร้านอาหาร
ก่อนหน้านี้เลิกงานประมาณสี่ทุ่ม

ไม่รู้เนื้อรู้ตัวขี่ไปเรื่อยครับ

ปกติเนี่ยก็จำทางกลับบ้านได้นะ
แต่ว่ารอบนี้คือขี่ไปเรื่อย
รู้ตัวอีกทีก็นู่นฮะไปสะดุ้งตื่น

เธอบอกว่าเธอนอนอยู่ในห้องน้ำศูนย์การเรียนรู้

ห่างจากร้านอาหารที่เธอทำงานประมาณเจ็ดกิโลเมตร

สภาพรอบด้านเนี่ยมีแต่ป่าย่า

มีเพียงแสงสว่างจากหลอดไฟฟ้าที่อาคารศูนย์การเรียนรู้

แล้วมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนหามอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ก็ไม่เจอครับ

ตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นป้ายร้านอาหาร
แต่ไม่เจอชาวบ้านเลยสักคน

แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศตรงบริเวณศูนย์อาคารเรียนรู้เนี่ย ที่ไหน
ทีมงาน ขึ้นภาพมา ได้เลยนะ ฮะจะเห็นเลยว่า มีแต่ป่า หญ้ารก ชัดเต็ม ไปหมด เลยอะไม่ใช่หมายหมายถึงว่าก่อน พอเราจะออกจากร้านมา ปุ๊บใช่ไหมถ้าว่า
มันคล้ายกับพื้นที่ร้างแบบนี้มิ้นคุณผู้ชมลองดูสิฮะเธอบอกเนี่ย
กลัว โอ๊ยตายแล้วมายังไงเนี่ย แล้วคิดดูตื่นมาตอนตีสองอะ
หาคนสักคนก็หาแทบไม่เจอไฟก็หายากเหลือเกินมีแต่ป่ามีแต่ย่าเต็มไปหมดเลย
เดินเท้านะครับเธอบอกว่าเธอเดินเท้ามาสี่กิโลเมตรจนถึงบ้านอะ
รอดมาได้เธอบอกว่าโชคดีมากๆลองฟังเพิ่มเติมครับ
มาจากร้านแล้วแล้วก็ขี่รถกำลังจะกลับบ้าน แล้วก็ภาพก็ตัดไปเลย ครับ
นึกได้คือตอนฟื้นอยู่ในห้องน้ำ ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่ง
หนูหนูขับรถออกมาได้ อ่า เพราะว่าถ้ามันล้มมันคือมันก็ต้องสลบอยู่นั่นแล้ว
เหตุเหตุฉะไหนทำไมมันเข้าไปอยู่ในห้องน้ำควานหาโทรศัพท์
โทรศัพท์ก็ไม่เห็นไม่เห็นรถแต่เห็นกุญแจรถอยู่ในมือ อ่า
คิดว่าโดนขโมยแน่เลยอ่าก็เลยตั้งสติได้ก็เลยไม่ไม่รู้อยู่ไหนอะ
ตัวเองต้องกลับบ้านให้ได้ก่อน เธอบอกว่าเธอต้องตั้งสติแล้วก็กลับบ้านให้ได้ครับ
คือบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเธอเมาหรือเปล่าก็เลยไม่รู้ตัวคือ
ผลอยหลับไปแล้วก็ตื่นมาอีกทีก็จำอะไรไม่ได้มันมีความภาพความจำที่ตัดวูบไปไหม
แต่เธอ บอกว่า ไม่ใช่หรอกผีบังตา ตั้งใจจะกลับบ้านก็รู้เส้นทางอยู่ประจำอะ ค่ะ
จู่ถูกบังคับให้ขับมาทางนี้แล้วก็หลับไปเลยอะ
มาอีกทีก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้พยายามจะออกมาก็ออกมายากเหลือเกิน
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเธอนะฮะเธอบอกว่า เล่าให้พ่อกับแม่ฟัง
หลังจากที่มาถึงบ้านนะหลังจากนั้นไปตามหามอเตอร์ไซค์ครับ
เตอร์ไซค์ก็เมื่อคืนนี้เธอขี่ออกไปแล้วนี่นะ
เมืองเลยให้ช่วยตามหา เพราะว่าตอนที่ตื่นมามอเตอร์ไซค์ก็ไม่เจอ ก็เลย ไปไล่ย้อนต้นทางดูซิตั้งแต่ที่ร้านอาหารตอนออกมาเนี่ย ค่ะ
เป็นยังไงอยู่ตรงไหนบ้างไหมไม่เจอครับ
ตามหาไปตามหามาไปเจอมอเตอร์ไซค์
ล้มอยู่หน้าประตูศูนย์การเรียนรู้นั่นแหละฮะ

ทั้งที่วันที่เกิดเหตุตอนมุดรั้วออกมา
ซ้ายมองขวาหาแล้วหาอีกเธอบอกไม่เจอมอเตอร์ไซค์เลย
สงสัยผีบังตาไม่อยากให้เธอกลับบ้านแน่ๆ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครในครอบครัวมาก่อนเลย

ลองแสดงความเห็นคอมเมนต์กันมาได้

แล้วเธอบอกว่าที่เธอรอดปลอดภัยมาได้
เดี๋ยวลองดูนะฮะถ้ามีภาพขึ้นมาได้เลย
พกเหรียญห้าบาทรุ่นเก่าพญาครุฑเหรียญแบบนี้
เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนึกไม่ออก
นี่ครับด้านหนึ่งจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็อีกด้านหนึ่งเธอบอกว่านี่แหละ
เหรียญห้าบาทรุ่นเก่ารุ่นพญาครุฑเนี่ย
ช่วยทำให้เธอรอดมาปลอดภัย
นี่ก็เป็นเรื่องราวของสาววัยเบนเจอร์เพศท่านนี้ครับ